สำหรับใครที่วางแผนจะไปเที่ยวปีใหม่แล้วแต่ยังนึกไม่ออกเลยว่าเอ๊ะอยากไปไหนกันดี
ดิฉันมีอีกหนึ่งสถานที่สวยมาแนะนำที่นี่เขาเรียกว่าป่าต้นน้ำบ้านน้ำราด
ที่จังหวัดสุราธานีมันใสมากไม่รู้จะบรรยายยังไงเอาดูภาพกันเอาเองคุณผู้ชม
ว่าน้ำมันใสมากขนาดไหนนะคะอยู่ที่ตำบลบ้านธรรมเนียบอำเภอคีรีรัฐนิคม
จังหวัดสุราธานีครับมันใสมากมากถึงขั้นเนี่ย
คุณมองเห็นตัวปลาด้วยตาเปล่าเลยอะค่ะตอนนี้ฮอตฮิตมากนะที่นี่
คนไปเที่ยวกันเยอะมากเลยชาวไทยก็ไปเยอะชาวต่างชาติก็ไปเยอะ

เขาถ่ายรูปมาเนี่ยโอ้โห แบบว่าใส

จริงคือเรายืนอยู่ข้างบนให้คนถ่ายรูปเห็นถึงเท้า

เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันดับต้น

เคยเห็นเขาไปถ่ายพรีเวดดิ้งกันด้วยอะเออมันสวยมาก
ธรรมชาติเขายังคงความอุดมสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ คือป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดเนี่ยเป็นแหล่งที่น้ำเกิดมาจากน้ำตา
น้ำผุดธรรมชาติจากใต้ดิน แล้วก็ผ่านการกลั่นกรองจากต้นไม้บนภูเขาผ่านชั้นหินเหมือนกับน้ำที่ถูกกรองลงมามันก็เลยทำให้น้ำมันใสสะอาดแล้วก็เย็นสบายตลอดทั้งปี บางคนเข้ามาแช่น้ำคลายความร้อน บางคนเขาก็มาอุ๊ยเล่นน้ำดูปลาตัวน้ครับ ครับ อืมอยๆและตรงนี้เป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะคุณที่คุณสามารถล่องเรือไป

วยนะ แนะนำเลยดิฉันคนนึงแหละที่แนะนำว่าอยากจะให้ถ้ามีโอกาสนะอยากจะให้ไปเที่ยวที่นี่กันป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดนะคะแต่ขอฝากนิดนึงที่นี่เนี่ยเวลาคุณไปถึงตอนจะเข้าไปอะเขาจะไม่ให้คุณนำถุงพลาสติกหรือกระเป๋าใบใหญ่ๆเข้าไป เพราะว่ามันจะก่อให้เกิดขยะ แปล ว่าคุณอืม อืมอ๋อ จะต้องเตรียมกระเป๋าใบเล็กๆกับเสื้อผ้าที่พร้อมจะเล่นน้
ไปแล้วเท่านั้น เพราะ ฉะนั้น แล้วอย่าลืมช่วยกันดูแลรักษาสภาพแวดล้อมกันให้ดีๆด้วยเราจะได้ เห็นบรรยากาศสวยๆแบบนี้สถานที่ท่องเที่ยวสวยๆแบบนี้กันไปนานๆนะจ๊ะอ๋อแล้ว ก็ ค่ะ ครับอะ นะเห็นแล้วก็อยากจะไปจริงๆที่สุราษฎร์ธานี แต่ อืมน่า ไปมาก จริง ใช่